สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามราศีนะคะ
ที่ดวงเห็งหนักมากไม่ว่าจะทำอะไรทำอาชีพไหน
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทั่วหน้าค่ะ
สำหรับราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สามในเดือนมีนาคมนี้
นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศีธนูถือว่าดีขึ้นแล้วนะคะ
หากชาวราศีธนูคนไหนนะคะที่เจอปัญหาอุปสรรคในช่วงที่ผ่านมาก็ขอให้เบาใจได้เลยค่ะ
เพราะว่าปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นกำลังจะมีทางออกทางแก้ไขในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ค่ะ
หมอไก่บอกได้เลยนะคะว่าความสำเร็จสมหวังโดยเฉพาะความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนเรื่องการเงินของชาวราศีธนูก็ถือว่าดีไม่แพ้เรื่องการงานเลยนะคะ
เพราะว่าชาวราศีธนูค่ะจะมีรายได้ไหลมาเทมารายได้เข้ากระเป๋ามาเรื่อยค่ะ
แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ารายจ่ายก็มาแบบเรื่อยเช่นกันค่ะ
สำหรับอันดับที่สองที่ดวงดีในช่วงเดือนนี้นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
แต่ชาวราศีพิจิกษ์ยังดวงชะตาดีไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณจะดีแบบจัดเต็มจริง
ก็คือในช่วงเดือนเมษายนที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ
รับรองว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ
ความปังความสำเร็จความก้าวหน้า
จะเข้ามาในชีวิตคุณแบบเป็นแพ็คเกจอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนในเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกษ์นะคะ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะหากคุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ก็มีโอกาสที่จะสมหวังมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
แต่หมอไก่ขอกาดอกจันตัวโตให้ชาวราศีพิจิกษ์นะคะ
แม้ว่าดวงชะตาของคุณค่ะจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
รายได้เข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะแต่บินรายจ่ายก็มารออยู่ตรงหน้าคุณแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่รายจ่ายของชาวราศีพิจิกค่ะจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านหรือว่ารถนะคะ
เป็นเรื่องของการซ่อมบ้านปรับปรุงบ้านหรือว่าในเรื่องของการซ่อมแซมรถหรือว่ายานพาหนะนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าชาวราศีพิจิกสำรองเงินไว้ก่อนอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
สำหรับอันดับที่หนึ่งที่ดวงชะตาดีมากที่สุดในช่วงเดือนมีนาคมนี้
นั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
ชาวราศีเมทุนมีโอกาสที่จะได้พบเจอความสำเร็จ
เพราะความภาคเพียนและแต้มบุญที่คุณเคยสะสมมาในอดีตค่ะ
งานนั้นจะโดดเด่นก้าวหน้า
และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินเรียกว่าปังหนักมากนะคะ
ความภาคเพียรของตัวคุณเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าในช่วงนี้คุณยิ่งขยันมาก
คุณก็จะยิ่งเข้าใกล้คำว่ารวยคำว่าเศรษฐีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ